คุณผู้ชมคะมีเรื่องเศร้าของน้องนักเรียนชายวัยสิบสี่ปีเรียนอยู่ชั้นม๒เท่านั้นเองนะคะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่คือน้องช่วงนี้ต้องเรียนออนไลน์แล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยเสียก็ต้องซื้อใหม่สั่งซื้อทางออนไลน์จ่ายเงินไปแล้วแต่สุดท้ายโดนบล็อกไม่ได้ของได้เสียเงินไปแล้วอ่ะน้องเครียดมากซึมอยู่หลายวันเลยนะคะ

แล้วก็รอมือถือนะคะ สุดท้ายไม่มีมือถืออะไรส่งมาเลยอะแล้วคนขายบล็อกเลย ติดต่อร้านไม่ได้เลยน้องเครียดมากซึมอยู่หลายวันคือพ่อกับแม่ก็ปลอบใจนะคะบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อเก็บเงินซื้อให้ใหม่นะแต่น้องก็ยังเครียดคือน้องบอกว่าไม่อยากให้พ่อแม่เสียเงิครับอืมครับ น เครียดมากจนถึงขั้นต้องพาไปโรงพยาบาล แล้วคุณหมอบอกว่าน้องเสียชีวิตเพราะเส้นเลือดในสมองแตก
พ่อกับแม่ก็ไปที่ว่าการอำเภอเชียงดาวไปขอเอกสารใบมรณบัตร เพื่อนำไปเป็นหลักฐานแจ้งความที่สภ.นาหวายพ่อก็เชื่อว่าสาเหตุที่ลูกเครียดจนเสียชีวิตก็คือเสียใจผิดหวังอย่างหนัก ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ลูกไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนเลยก็พยายามปลอบแล้วนะว่าไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวหาเงินกันใหม่เดี๋ยวซื้อใหม่แต่น้องบอกไม่เอาอะค่ะสงสารพ่อแม่ที่ต้องมาเสียเงิน
ร้องไห้ อยู่ทั้งที่บ้านนะ ร้องไห้ถึง วันค่ำนะ

ครับ ว่า น้องเขาก็มีความเครียดความปวดหัวเวียนหัว
โทรบอกพ่อพ่อก็ยังไม่ได้มาที่บ้านเลย
บอกว่าเบี้ยนหัว แล้วก็ อาการเพื่อนหนักขึ้นหนักขึ้น
แล้วก็เอาไป ป้ากับลุงเอาไปโรงยา
ไปโรงยาผมก็มาป้า มาหาลูกที่โรงยา
ตั้งหมอตั้งห้องยาเป็นว่า โอ้อาการมันหนักละ

ครับหมอบอกว่าเส้นเลือดเพื่อนแตกในสมอง

เพราะว่ามี ผู้ที่เขาขายสินค้าโอนงงโอนเงินอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งทางภูมิกับการสพนาหวายนะครับบอกว่ากำลังประสานกับตำรวจปอท.
เพื่อติดตามหาชื่อเจ้าของบัญชีปลายทาง
ที่รับโอนเงินไปจากเด็กนะครับ
เบื้องต้นเป็นพร้อมเพย์นะผูกกับธนาคารแห่งหนึ่ง
รู้ชื่อนามสกุลของเจ้าของบัญชีแล้วเป็นผู้หญิงนะ
เป็นนางสาวแต่ว่าเขามีอยู่สองคนชื่อนามสกุลเหมือนกันเลย
เดี๋ยวกำลังประสานกับทางธนาคารเพื่อดูว่าใครคือเจ้าของบัญชีตัวจริง
แล้วเขาจะเกี่ยวข้องกับคนที่ว่าขายโทรศัพท์แล้วก็ไม่ส่งโทรศัพท์ให้น้องหรือเปล่า
คดีช่อโกงเนี่ยมีแน่นะครับเรื่องของการหลอกลวงอะไรพวกนี้ก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไป
คือพวกนี้นี่มันคือมันเร็วจริงนะ